เราได้นำเสนอเรื่องราวของเด็กคนหนึ่ง
ที่อาศัยอยู่ในชุมชนรอบเหมืองทอง

ที่ได้ลุกขึ้นมาบอกเล่าปัญหา

ที่เกิดขึ้นจากการทำเหมืองแร่ทองคำ

นักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ

ในการที่จะปกป้องบ้านเกิดของตัวเอง

รายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
ความอุดมสมบูรณ์ภายในชุมชนรอบเหมืองทองคำ

ถูกถ่ายทอดผ่านความรู้สึกนึกคิดของเด็กๆ

วันนี้เด็กๆจาก หก ชุมชนรอบเมืองทอง

เพื่อร่วมทำกิจกรรมค่ายเยาวชนฮักบ้านเจ้าของ

ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกกสะทอน

ลูกหลานชาวบ้านชุมชนรอบเมืองทองกว่า สี่สิบ คน

ท่ามกลางเสียงคัดค้านก่อนหน้านี้

ที่ไม่ต้องการให้จัดค่ายเยาวชนครั้งนี้

จะช่วยเสริมทักษะชีวิตให้เด็ก

ที่จะปกป้องสิ่งแวดล้อมชุมชน
และทำประโยชน์ในบ้านเกิดของพวกเขา
มันก็เป็นเสียงที่มาจากการที่มันไม่มีการเจอปน
มันเกิดจากความรู้สึกที่

ซึ่งซึ่งจริงแล้วสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เรา
ควรจะช่วยสนับสนุน
การลงพื้นที่เพื่อหาวัตถุดิบมาปรุงอาหารในวันนี้นะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในค่ายเยาวชนฮักบ้านเจ้าของค่ะ ซึ่งเด็กๆนั้นจะได้เรียนรู้ถึงความ

และรักษาทรัพยากรธรรมชาติในบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
หลังลงพื้นที่สำรวจอาหารพื้นบ้านในชุมชนของตัวเองแล้ว
เด็กแต่ละกลุ่มต่างแยกย้ายหาวัตถุดิบ

เป็นเสมือนครูคอยถ่ายทอดความรู้
และสรรพคุณสมุนไพรพื้นบ้าน เออการเข้าค่ายนี่ก็อาจจะให้เด็กน้อยรู้จักผัก ผักที่นำพื้นบ้านให้ได้กินเยอะแยะ เพราะว่าอืมเพราะว่าเด็กน้อยบ่ใครได้เรียนรู้ด้วยตนเองเนาะถ้าบ่มีผู้เรียนเรียนพาไปเรียนรู้การหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะ เพราะว่าเขาก็มีแต่โรงเรียนเนาะบ่มีค่ายเยาวชนมาแบบนี้นะ อาจจะให้เด็กน้อยรู้จักการกินอยู่ของธรรม

นี่ได้เข้ารู้จักว่าหมู่บ้านเจ้าของ
มีของกินตามธรรมชาติเยอะแยะ

จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของคนรุ่นหลัง
ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ
รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของดินและน้ำ

หมู่บ้านเราก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ

ช่วยรักษาหมู่บ้านและป่าไม้ธรรมชาติของเราให้เป็นอยู่
เพื่อจะให้ลูกหลานของเราได้อยู่คงที่และอุดมสมบูรณ์ค่ะ

และเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเรา

ทุกพื้นที่ภายในชุมชนรอบเมืองทองแห่งนี้
มีเรื่องราวการต่อสู้ของคนรุ่นหลัง
ที่พยายามปกป้องชุมชนของตัวเอง
จากกลุ่มในทุนมานานกว่า สิบ ปี

ลูกหลานเยาวชนซึ่งเป็นเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกบกเพาะ
กลายเป็นต้นกล้าที่แข็งแกร่ง
จะคอยปกป้องชุมชนบ้านเกิดของตัวเองต่อไป นันทพร ธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี